พาคุณไปดูกล้วยไม้ช้างป่ากระกันบ้างนะครับ

แต่ว่าทางวัดป่ามันจาคิรีจังหวัดขอนแก่น

ให้นักท่องเที่ยวนั้นจอดรถไว้หน้าเมน
ป้องกันนักท่องเที่ยวที่แฝงเข้าไป
เป็นโจรเข้าไปขโมยกล้วยไม้ช้างกระนะครับ
เจ้าหน้าที่วัดป่ามันจาคีรีของอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับต้องปิดประตูทางเข้าวัด
เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นที่จะไปชมความสวยงามของกล้วยไม้ช้างกระนั้น
นำรถยนต์ไปจอดเอาไว้ที่บริเวณหน้าเมนของวัดครับ
คาดว่าสามารถรองรับได้กว่าหนึ่งร้อยคัน
เนื่องจากว่าช่วงของการจัดงานของดีอำเภอมันจาคีรีเนี่ย
และกล้วยไม้ช้างกระได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากทีเดียวครับ
ทำให้พื้นที่ภายในวัดนั้นมีที่จอดรถนั้นไม่เพียงพอ
จึงต้องใช้ลานหน้าเมนนั้นเป็นสถานที่จอดรถ
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเดินผ่านสารกลางน้ำเข้าไปในวัดนะครับ
ที่สำคัญยังเป็นการป้องกันคนร้ายที่อาจจะแฝงตัวเข้าไป
คราบของนักท่องเที่ยวเข้าไปขโมยกล้วยไม้ช้างกระ
เนื่องจากว่าช่วงนี้กำลังออกดอยสวยงามทีเดียว
จึงมักจะเกิดเห็นขโมยเข้าไปกล้วยไม้บ่อยครั้งนะครับ
ทำให้มั่นใจว่ามาตรการนี้จะช่วยแก้ปัญหา

แล้วก็ปัญหาขโมยที่จะเข้าไปขโมยกล้วยไม้ได้เป็นอย่างดีครับ